แต่ว่าที่แน่นะคะมันจะมีคดีใหญ่ตามมาอีกแน่นอน
พูดเลยนะคะมาให้สัมภาษณ์กับทางเปิดปากกับภาคภูมิ
บอกว่าหลังจากนี้เนี่ยนครปฐมเนี่ยนะคะจะลุกเป็นไฟนะคะ
อันนี้คืออธิบดีอายการประจำสำนักงานอายการสูงสุดคุณปรเมฆอินทรชุมนุม
บอกว่านับจากนี้นครปฐมจะลุกเป็นไฟ
เพราะว่ามีการขุดสัญญานับพันโครงการ
ที่กำนันนกเนี่ยเคยได้สัมปทาน
จากองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นขึ้นมาตรวจสอบอีกเยอะเลยทีเดียว
ที่มีความไม่ชอบมาภากลแล้วด้วย
อันนี้คือสดร้อนนะคะที่มาให้สัมภาษณ์กับพี่อุ๋ย
ก่อนเข้ารายการเราเปิดปากกับภาคภูมิ
นครปฐมจะลุกเป็นไฟเพราะอะไร
มีโครงการนับพันสัญญาค่ะ
ที่กำนันนกเนี่ยเคยได้สัมปทาน

แล้วก็จะต้องไปถึงมือของปปงคดีฟอกเงิน
คราวนี้เนี่ยบรรดาองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น

เตรียมตัวรอตรวจสอบได้เลยนะคะ

ถ้าในหน่องคนสนิทกำนันนก

กำนันนกเองเนี่ยก็มีโอกาสจะรอดพ้นความผิดนะ
เพราะว่านายหน่องอาจจะรับสารภาพ
ว่าที่ตัดสินใจลั่นไกลเนี่ยทำเองไม่เกี่ยวกับกำนันนก
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นคดีก็จะพลิกได้
ผมเนี่ยลุกเป็นไฟเชื่อผมไหม

ตที่สร้างอะไรทั้งหลายเตรียมตัวไว้เดี๋ยวเขาขุดหมด
เซ็นวันห้าสัญญาน่ะ
คือถ้าเฉลี่ยวัน ถ้าเฉลี่ยต่อวันเนี่ยผมว่าตายนะ
จากแปดจากแปดปีที่กำนันนก ผมเคยทำคดีปปชมาแล้วเนี่ย
เรารู้เลยเรื่องนี้สุดท้ายมันจะไปจบที่การหัวประมูล
ทั้งอบจทั้งอบตทั้งหลายโปรดเตรียมตัวไว้
แล้วไม่ต้องเคลื่อนย้ายหลักฐานครับไม่ต้องเคลื่อนย้ายครับ
เอกสารบอกท่านวันนี้ถ้าใครบอกสัญญาสร้างถนน
เอาไปเผาเอาไปทำลายไม่ได้ราชการเก็บสิบปี
ถ้าสัญญาหายนะ หนักกว่าเดิมอีก อ่า
แล้วอันนี้จะเป็นต้นทางที่นำไปสู่การปปงฟอกเงิน
สุดท้ายรถสิบล้อร้อยคันรถบดสองสามคันเบลลี่อาจจะหมดนะ
อย่างที่ท่านพูดมันอาจจะหมดไปก็ได้นะอย่าล้อเล่น
วันนี้ นครปฐมเนี่ย แล้วคุณผู้ชมคะล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานแจ้งมานะคะ
บอกว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษตอนนี้สั่งรื้อข้อมูล
บริษัทของกำนันนกแล้วนะคะคุณกาย
เพราะว่าไปพบเบาะแสว่ามีการหัวประมูลโครงการก่อสร้างทางหลวงแผ่นดิน

พบเบาะแสเกี่ยวกับการประมูลโครงการก่อสร้างทางหลวงแผ่นดิน
ว่าอาจจะมีอะไรผิดปกติเข้าข่ายความผิดฐานหัวประมูลนะคะ
เจ้าหน้าที่กำลังเร่งหาข้อมูลแล้วเชิญคนที่เกี่ยวข้องมาสอบสวน
เพื่อตรวจสอบว่าเข้าข่ายเป็นคดีพิเศษหรือเปล่า
และจะมีการแถลงผลการทำงานในวันศุกร์นี้ค่ะ
ท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ได้มีข้อสั่งการให้ทางกองคดีความผิด
เกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐตรวจสอบเรื่องการฮั้วประมูล
หรือว่าการสมยอมราคากันนะคะ
ซึ่งเป็นขั้นตอนของในการสืบสวนว่าจะเข้าข่ายเป็นคดีพิเศษหรือไม่อย่างเงี้ยค่ะ
สืบสวนก็อยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่นะคะ
ทราบข้อมูลเบื้องต้นว่าได้มีการ เชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องเพื่อมาสอบปากคำอยู่ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ได้รวบรวมเอกสารแล้วก็พยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องสักนิดนึงนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวจะมีการแถลงความคืบหน้าให้ทราบอีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายสัปดาห์นี้ค่ะ
สองบริษัทที่ตอนนี้เนี่ยกรมสอบสวนคดีพิเศษสั่งรื้อข้อมูลนะคะ
บริษัทหนึ่งก็คือบริษัทปรวีกระหนกก่อสร้างจำกัด
ซึ่งบริษัทนี้เนี่ยกำนันนกถือหุ้นใหญ่เลยค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจก่อสร้างอาคารที่ไม่ใช่ที่พักอาศัยผลกำไรหลักร้อยล้านบาทต่อปี
เขาบอกช่วง ห้า ปีหลังเนี่ยก็คือปี หกหนึ่ง ถึงปี หกห้า รายได้รวม แปดร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท
อันนี้คือแห่งหนึ่งนะคะอีกแห่งหนึ่งก็คือบริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัด
บริษัทนี้กำนันนกถือหุ้นใหญ่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง
รวมทั้งผลิตจำหน่ายยางแอสฟัส แอสฟัสติกคอนกรีตนะคะ
ผลกำไรปีละประมาณหนึ่งร้อยล้านถึงหกร้อยล้านบาท
ปีหลังมีรายได้รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท
เพราะฉะนั้นสองบริษัทในรอบห้าปีหลังเนี่ยรายได้รวม สองพันหกร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท
ซึ่งตรงนี้ก็ มีเบาะแสนะคะว่าอาจจะเข้าข่ายการหัวประมูลโครงการด้วยหรือไม่

ครับเนี่ยมหากราบเลยนะเรียกได้ว่าชนิดแบบถอนรากถอนโคนเลยอะ
กำนันนกเงิน สองพัน กว่าล้าน